มาติดตามข่าวช่วงนี้ในข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์อาจจะเบาลงหน่อย
เป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องหมาบ้างนะคะเรื่องคนบ้างแต่ก็ไม่ได้ล้านลาเกินไป

ไม่เบาไม่หนักแต่ก็สะเทือนใจหลายเรื่อง

น่าจะเป็นเรื่องราวของชายที่สติไม่ค่อยดีคุณผู้ชม
เขาเดินเข้าไปในห้างเวลาเดินเข้าไปเนี่ย
ก็จะมีลักษณะอาการที่แสดงแล้วดูแปลก

ส้มฝั่งซ้ายนะนี่นี่ ใช่คือการ
เอาไว้อยู่แล้วว่าแต่ละแต่ละเครื่อง

นี่ก็มาที่แผนกขายทีวีขายโทรทัศน์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่งานนี้ก็ทำเอาทั้งลูกค้าทั้งพนักงานตกอกตกใจไงคะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวค่ะ
ตำรวจสพเมืองกระบี่นำกำลังไปถึงสิบนายเลยนะคะ
ควบคุมตัวชายคนนี้อายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
กำลังเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า

บนถนนเพชรกะเสมอำเภอเมืองกระบี่
อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะการแต่งกายของเขาก็จะดูอาจจะแปลกหน่อย
เป็นลักษณะกระโปรงยาวสวมหมวกปีก

กำลังยืนดูรายการที่ทางพนักงานเขาเปิดเอาไว้อยู่
แต่เขาก็ไม่สนใจค่ะหยิบรีโมททีวีมาเปลี่ยนช่องไปเรื่อย

พนักงานห้างเข้าไปถามไปคุยเขาก็ไม่สนใจด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกระจายกำลังกันพื้นที่เอาไว้
แล้วก็พยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อมชายคนดังกล่าว
ให้คืนรีโมททีวีให้กับพนักงาน
คุยกันอยู่ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
จนชายผู้นี้ยอมฟังตำรวจ
ก็เลยพากันไปออกนอกห้าง
แล้วเขายังหันหน้ามายิ้มด้วยนะคะ
ยกนิ้วให้กับช่างภาพที่กำลังบันทึกภาพด้วย

ต่อมาค่ะตำรวจก็เลยพาผู้ชายคนนี้
ไปนั่งสงบสติที่สพเมืองกระบี่
แล้วก็จะติดตามหาญาตินะคะให้มารับตัวกลับบ้านไปด้วย

ก็จะประสานไปทางโรงพยาบาลกระบี่
ให้ส่งตัวไปรับการบำบัดรักษา
เบื้องต้นดูจากลักษณะท่าทาง
แล้วตำรวจคาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะสติไม่ดีค่ะ
ซึ่งมักจะมีคนพบเห็นเดินอยู่ข้างทางบ่อยด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องได้รับการรักษาถ้าหากว่าสติไม่ดีจริงนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นญาติใครก็สามารถติดต่อได้ที่สภกระบี่ด้วยนะคะครับ